เพราะฉะนั้นต้องมาดูการตลาดหุ้นก็ร่วงเงินบาทอ่อนค่าที่สุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนแบบนี้
เราจะต้องวางแผนลงทุนยังไงควรที่จะเสริมตรงไหนหรือควรที่จะผ่อนตรงไหน
เดี๋ยวพูดคุยกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนี้นะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
แล้วก็คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่ทศ เข้าสู่ช่วง Econ ครับสวัสดีครับ

วันนี้ก็เอาเหตุการณ์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะทางด้านเศรษฐกิจนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปิดลบไปสิบ

ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด จุดนะครับ เมื่อวานนี้นักทุนต่างชาติ นักทุนต่างชาติ ขาย

เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าล้านนะครับก็

อีกสิใช่ไหม กลับไปสู่ที่ดาวโจนส์เพราะตอนนี้นี่ดาวโจนส์นี่โอ้โห

สองหมื่น ทุกที นะครับ ใช่ ก็เรามาเจอกันทีไรเนี่ย
ก็จะหายทุกที ใช่ จะใกล้สองหมื่นทุกที หนึ่งหมื่นเก้า

ใช่แล้ว นะครับดาวโจนส์นี่เมื่อคืนบวกไป

ทุกหน้าหนังสือพิมพ์เขียนชัวร์ว่าสองหมื่นนะครับ
แต่บ้านเราเนื่องจากเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นติดลบใช่ไหม

ถ้าเราย้อนกลับดูตลาดหุ้นนะ

ถึงแม้ว่าในตอนที่เราครบเจ็ดปีเนี่ย

ไม่ได้บอกว่าเจ็ดแล้วต้องขาย

เงินก้อนที่ต้องใช้นะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุน
ระยะยาวไปนะครับและที่สำคัญนะตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะ

และอาจจะสูงอันดับสามของโลกด้วยซ้ำ

ค่าเงินบาทเราเนี่ยไม่ได้อ่อนค่ามาก
นักเมื่อเทียบกับค่าเงินในเอเชียเท่าไหร่ ต้องนะครับแต่ว่าแต่เมื่อคืนนี้ก็อ่อนลงไปเยอะนะพี่ เมื่อคืนเราแตะสามสิบหกแล้วนะครับนะ ก็เป็นการทิศทางของเงินที่ไหลออกจากประเทศของเรา ใช่แต่ว่าถ้าเรามองมาดูเพื่อนบ้านเรา

ล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่ที่

อ่อนค่าของเขาเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

โอ้โหเทียบกับบ้านเรานะ

เท่าหนึ่งของค่าเงินบาทบ้านเรานะครับ

สามสิบหกเนี่ยใกล้ๆกับเมื่อตอนต้นปีของเรานะ
แต่ของเขาเนี่ยมาเลเนี่ยนะครับ

แต่ถ้า สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ เอา

ถามว่าเกิดจากอะไรล่ะก็ต้องยอมรับว่า
เมื่อเศรษฐกิจเมื่อน้ำมันมันลง
การค้าระหว่างประเทศมันก็หดตัวลง
เหล่านี้เนี่ยที่พึ่งพารายได้จากการค้าระหว่างประเทศ
ใช่แล้วก็เรื่องของราคาน้ำมัน
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีผลทำให้

หนึ่งปีถึงสองปีก่อนหน้านี้เนี่ย

และเอาเงินออกจากประเทศไทยไปค่อนข้างก่อนหน้านี้แล้ว
ปีนี้ก็เลยทำให้อันนี้ส่งว่าของเรานี่เลยไม่ผันผล
ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการเมืองเนี่ย

อย่างมาเลเซียเองเราต้องยอมรับว่าที่เขาอ่อนกว่าคนอื่นเนี่ย
ก็มีเรื่องของการเมืองอยู่บ้าง
เราก็ต้องยอมรับอย่างนั้นด้วยนะครับ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สภาวะการลงทุนที่น่าดึงดูด
นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันก็น้อยลง

เพราะว่าใครจะไปญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยยิ้มเลยนะพี่

ญี่ปุ่นเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเรามองเนี่ย

ญี่ปุ่นค่าเงินเยนอ่อนไปประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็หมายความว่าเมื่อสามเดือนที่แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อย
วันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดเยนต่อดอลลาร์
ก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครจำไม่ผิดในต้นปี
ถ้าไปญี่ปุ่นอาจจะต้องแลกประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง บาท เกินอีก เกินอีก เกินอีกประมาณ สามสิบ

เคยแพงสุดเลยตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ สามสิบ สามสิบ
แล้วเพราะงั้นผมเชื่อว่า สิ้นปีนี้ปีใหม่เนี่ย
อาจจะมีใครไป Jingle Bell หรือไป Happy New Year ที่ญี่ปุ่นเยอะมาก

นั่นก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทำไมเศรษฐกิจของญี่ปุ่นถึงเริ่มดีขึ้น
เพราะว่าหลังจากการปรับเปลี่ยนโครงสร้างต่างทำให้คนหันกลับเข้าไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเยอะมากนะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้การค้าขายในญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มดีขึ้น
เพราะจริงแล้วการบริโภคภายในประเทศไม่ได้ดีขึ้นเลย
แต่มันดีขึ้นก็เพราะว่าคนต่างชาติที่เข้าไปท่องเที่ยวนั่นแหละทำ ให้การ consumption ในประเทศดูดีขึ้นเข้าไปท่องเที่ยวนั่นแหละ นะครับ
ก็นั่นก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อไป
ก็จะได้รับเงินคืนภาษีเนี่ย

อ่านะครับก็เอาข่าวดีมาฝากท่านผู้ชม

อ่านะครับ ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณทศพรกับคุณสินทนันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารดีๆตอนนี้นะว่า

สถานการณ์ทั้งการเงินด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไร